วันนี้นะคะ สาม ตุลาคมเมื่อ เก้า ปีที่แล้วค่ะ
เป็นวันสุดท้ายที่ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมือง
ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในฐานะนักเตะ
ในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับสหรัฐอารับเอมิเรตค่ะ
และเก้าปีผ่านมานะคะวันที่หกตุลาคมอีกสามวันข้างหน้านี้ค่ะ
ซิโก้ก็จะเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะคุมช้างศึกไทย
ลงแข่งขันกับสหรัฐอารับเอมิเรตด้วยค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
ผมเอง หนีไปเล่นต่างประเทศ นะฮะเพื่อตามฝันของตัวเอง นะครับ
ผมเอง ไปหลายประเทศ

ผมน้องๆแปลเงิน ยู เอส ดอลลาร์กลับมาเมืองไทยหลายสิบล้านบาท
แล้วในอนาคต ผมก็จะกลับมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยในอนาคต
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ เก้า ปีที่แล้ว
นี่คือวินาทีที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หนึ่งในนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์
กล่าวอำลาสังเวียนหลังเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่สนามสุพัชลาไสย
ผลการแข่งขันในนัดนั้นจบลงด้วยผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
พร้อมคำสัญญาสุดท้ายว่าเขาจะกลับมาเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทย
ในวันนั้นซิโก้ลงสู่สนามในครึ่งเวลาหลัง
แม้จะไม่สามารถช่วยทีมชาติไทยเก็บใช้ชนะได้
แต่นี่ก็คือแมชแห่งความทรงจำที่เขายังจำได้ดีตราบจนทุกวันนี้
วันที่ตัวเองประกาศอำลา การเป็นนักฟุตบอล ฉะนั้นเราก็คิดว่าสิ่งที่เราจะประกาศออกไปกับแฟนบอลเนี่ยอะไรที่มันใกล้เคียงสนามฟุตบอลมากที่สุดก็คือการเป็นโค้ช

วันนั้นเราก็ประกาศว่าแล้ววันหนึ่งเราจะกลับมาเป็นโค้ชทีมชาติไทย
ปีถัดมาซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ก้าวขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยได้

เขาสามารถสร้างประวัติศาสตร์พาทีมชาติไทย
ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย

เจอกับสหรัฐอารับเอมิเรสชุดใหญ่
เป็นครั้งแรกในฐานะกุญสือ
ซึ่งนั่นทำให้การพบกันในครั้งนี้
มีความทรงจำของ เก้า ปีที่แล้วย้อนกลับ

ซิโก้เชื่อว่าทีมชาติไทยมีโอกาสเก็บชัยชนะได้

เราต้องการทำผลงานให้ดีนะครับในเวทีเอเชีย
นะเราก็อยากจะให้ทุกคน

นะครับวันนี้เนี่ยอ่า
เราพัฒนาขึ้นเขาก็ต้องพัฒนา

ตุลาคมภาพความทรงจำอันงดงาม
ในวันอำลาทีมชาติไทยของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หวนกลับมาเป็นความปลื้มปิติ

ซึ่งแฟนชาวไทยก็ช่วยเป็นกำลังใจ

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน